ดูคดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะครับ
กลายเป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังนะครับ
ศึกชิงหญิงรัวยิงอาริกว่า ยี่สิบ นัด
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ตำรวจสพบางคนทีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ริมถนนบางคนทีบางนกแขวก
ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
หลังได้รับแจ้งว่ามีการบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบนายปัญญาจีบประจงอายุ สี่สิบสอง ปี
บาดเจ็บมีแผลถูกยิงที่ข้อเท้าขวาและแขนซ้ายนะครับ
บริเวณเอวก็มีแผลโดนสะเก็ดกระสุนลูกปลาย
จากปืนลูกซองไทยประดิษฐ์โดยพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่สี่ปลอกรถจักรยานยนต์ก็เสียหายไปอีกหนึ่งคัน

ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีของนายปัญญาคนเจ็บนะ
ชื่อนายนายเน็ตนะอายุสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
ไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อบริ
เหตุการณ์เกิดจากที่นายเน็ตคบหากับผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ยังวัยใกล้เคียงกันฮะยังรุ่นกันอยู่
แต่ถ้าว่าสาวคนนี้ก็ไปคุยกับชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง
พอนายเน็ตจับได้รู้เข้าก็เกิดความไม่พอใจกัน
ทีนี้ในคืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
นายเน็ตกับเพื่อนห้าคนไปเที่ยวงานกาชาติ
ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้ไปเดินเที่ยวกับชายหนุ่มคนอื่น
ก็กลายเป็นภาพบาดตาบาดใจ
ในคืนนั้นเอง ยี่สิบหก สิงหาคมนายเน็ตพยายามจะเข้าไปขอเคลียร์นะ
ดักรอสาวคนนี้ที่หน้าบ้านของสาวคนนี้แหละครับ
จนฝ่ายชายคือชายใหม่อีกคนนึง
พาสาวคนนี้มาส่งบ้านทีนี้มีปากเสียงและชกต่อยกัน
กะจะเคลียร์กะจะเคลียร์กับผู้หญิงนะ
แต่ปรากฏชกต่อยกับผู้ชายของผู้หญิงคนนั้นอีกทีหนึ่ง
ก่อนจะแยกย้ายกันไปมันก็เลยกลายเป็นปมบาดหมางครับ
และทั้งสองฝ่ายก็มีการท้าทายกันไหนรู้ไหมฮะ

ใช่ครับฝั่งนู้นส่งข้อความแชทมาหานายเน็ต
บอกอะเคลียร์กันไหม
ทีนี้ยังตกลงกันไม่ได้ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะฮะ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นกว่ายี่สิบคนบุกมาที่บ้านของนายเน็ตเลย
ซึ่งตอนนั้นคนในบ้านกำลังดื่มสังสรรค์กันอยู่นะฮะ

ถามหาตัวนายเน็ตที่หลบอยู่ในบ้าน
ก่อนที่ฝั่งนั้นลงมือทำลายข้าวของและตะโกนท้าทายนะครับ
ปรากฏว่านายปัญญาพ่อของนายเน็ตเนี่ยออกมาเคลียร์ให้ลูกคุณ ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหปีนเกลียวคุณ เออปีนเกลียวฮะใช้ไม้ฟาดรถจักรยานยนต์จนเสียหายนะครับหนึ่งในนั้นใช้ปืนจ่อหัวจะยิงนายปัญญาพ่อของนายเน็ตด้วย หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังเกิดขึ้นชุ ค่ะ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ส่วนนายเน็ตบอกว่าหลังเกิดเรื่องเมื่อคืนนี้นะฮะ
ฝ่ายผู้ก่อเหตุส่งข้อความมาขอเคลียร์อีก
แต่ทีนี้นายเน็ตบอกว่าคงเคลียร์ไม่ได้แล้วคงไปเจอไม่ได้แล้ว
กลัวอันตรายนี่ขนาดบุกมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อของเขานะฮะ
ซึ่งวันนี้ทางลุงก็พานายเน็ตไปอยู่ที่อื่นก่อน
เพราะว่าไม่กล้าอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
ใส่นัดแรกที่กลางศีรษะ
แต่เพราะเอิญว่าปืนมันลั่นมันมันไม่ได้ลั่นครับ
คือว่าปืนยิงไม่ออกเขาก็เลยยิงไปที่พื้นอีกเจ็ดนัด
โอ้โหคุณอุกอาจขนาดนี้นะ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวหมดแล้วยังเป็นเยาวชนอยู่
เดี๋ยวก็ต้องตามควบคุมตัวกันต่อนะครับ